สยามรัฐชัชวาลผ่านสมัย ด้วยทรงชัยพระภูมิพลชนสุขสันต์ แผ่นดินไทยแผ่นดินทองแผ่นดินทัน ทั่วเขตขันแซ่สองก้องธานี
พรรษามหามงคล ไทยทุกหนถวายพระพรบวรศรี ขอพระชนยั่งยืนยิ่งหมื่นปี น้อมภักดีขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและพนักงานในเครือไทยรัฐ และบริษัทโพลิพลัสเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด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
สนับสนุน
โดย สอง ความอร่อยเหนือระดับจากดัชมิลล์พรีเมียมมิลค์
เชิญทุกท่านเข้าสู่รายการทอล์กทะลุดาวค่ะ
เจอกับพวกเรานะคะตระกูลหมอค่ะ

แขกรับเชิญคืนนี้เป็นสาว สองพัน ปี
จากจุดเริ่มต้นครับพิธีกรที่สุดเซ็กซี่อดีตนางแบบที่เรียกว่าสายเปรี้ยวสุด

เป็นเด็กจะจบจากเมืองนอกมาแล้วมาทำงานในวงการบันเทิง
ขึ้นชื่อในเรื่องของความเหวี่ยงวีน

ไม่จริงมั้งอันนี้ใส่ร้ายแล้ว
ไม่ได้ใส่ร้ายแต่ว่าสามารถหายได้
ด้วยธรรมะ คุณดวงตาตรงกับ
สวัสดีค่ะ

เพราะว่าเพราะว่าโอ้โหทำงานในวงการก็จะเป็นรุ่นพี่

จะสี่สิบปีแล้วมั้ง ปี สี่สิบปี แล้ว

มากเลยเวลาไม่สามารถทำอะไรผู้หญิงคนนี้ได้เลย
สวยเซ็กซี่แบบนี้ตลอดกาล
ไม่เซ็กแล้วสิตอนนี้

แม่ก็จะแบบว่าโอ้โหเรื่องเยอะอย่าง
เวลาลูกชายจะมีผู้หญิงแม่ก็ยิ่งกว่า

แม้กระทั่งในกองถ่ายเองก็เป็นที่เรื่องหรือว่า
ถ้าสมมุติดวงตาเดินเข้ามาในกองถ่าย
กองถ่ายจะเงียบสงบ เงียบกริบ
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าเรามีออร่าแห่งความฮฤโหดหรือยังไงก็ไม่รู้
พอเดินเข้าไปนี่ทุกคนบอกกำลังอยู่เงียบกันหมดเลยอะไรอย่างนี้

โอ้โหคุณแม่ โขกพี่อู๊ดจนสั่นเลย สั่น

ไม่เลยน่ากลัวไม่ไม่น่ากลัว

หมายถึงลองหน้าหน้า close up แบบไม่ต้องยิ้ม พี่ตุ๊กหน้าเฉยๆหน้า
หน้าเฉยมองแบบว่ามองเฉยมองไม่มีอารมณ์นะ

บทบาทที่เราได้รับเนี่ยเรามักจะเล่นเป็นตัวร้าย ค่ะ

แล้วเราเป็นคนพูดจาไม่เพราะโผงผาง

ไอ้งานที่เราทำเนี่ยเราร้ายร้ายร้าย
คนก็เลยติดภาพร้ายออกมานอกจอ
แหม่มถ้าพี่ร้ายขนาดนั้นใครมันจะคบวะ
มันจะมีงานมาจนทุกวันนี้ไหม

นี่ไงนี่ไงคุณผู้ชมคือแค่คำพูด

อย่าตัดสินคนโดยรูปลักษณ์ภายนอก

ไง อย่างนี้

เล่นมานานก็ไปทีอะไรอย่างนี้

นี่นี่กลับมาจากอังกฤษใหม่

นี่ดูโนบรามาถึงตรงนี้เห็นไหม

บนะ เออ ยังไม่หมด
นี่ดูแต่ละแต่ละรุ่นแต่ละรุ่น

อันนี้เซตนี้เซตเดียวกันค่ะถ่ายหนังสือเฟส

โอ้ยเป็นสิบยี่สิบแล้วมั้ง

ตุ๊กเนี่ยมีงานอยู่ในจอทีวีเรื่อย
แต่ครั้งหนึ่งเคยไม่มีงานเกือบปีเลยใช่ไหม
ใช่ช่วงนั้นไม่รู้เป็นอะไรกับชีวิต

พิธีกรบ้างเปลี่ยนรูปแบบรายการ

หายไปทีเดียวพร้อมกันหมดเลย

แล้วละครปกติเนี่ยถ้าไม่มีงานพิธีกรต้องมีละคร
ถ้าไม่มีละครก็ต้องมีงานพิธีกร

ทำไมฉันไม่ได้พักเลยวะอะไรอย่างนี้

เคยมีรายได้ตลอดทุกเดือนทุกเดือน

วันนี้เนี่ยพี่ตุ้งให้เกียรติกับรายการท็อกทะลุดาวแล้ว

เบื้องหน้าที่เห็นเนี่ยแซ่บแล้ว
เบื้องหลังดวงจะแซ่บแค่ไหน
ต้องทอล์กให้ทะลุทะลวงถึงดวงดาวช่วงหน้าสักครู่ค่ะ

มักมีดวงตาคมดุมีอำนาจ
บางครั้งก็จะเป็นคนปากเสีย

เสพสมจนสมสั้น
คนเห็นนี่จะต้องเกิดการสะดุดตาสะดุดใจนะ

ไหนจะงานพิธีกรประจำไหนจะงานพิธีกรอีเวนต์ อีเวนต์
ไหนจะงานแบบว่าเชิญไปทอล์กไหนจะละครอะไรอย่าง